คุณผู้ชมคะต้องขออภัยถ้าเวลานี้ใครกำลังทานอาหารเย็นอยู่นะคะ

อวสารอาหารเย็นจริงๆฉันเตือนแล้วนะคะครับ
ไปกันหน่อยอาหารใต้ร่อยแรงค่ะ
หนุ่มคนนึงเขาโพสต์ร้องเรียนบอกว่าซื้อปลาทอดทำไมมีของแถม
เห็นไหมเห็นไหมคะตัวเล็กสีขาวและยังไม่ตายค่ะ
คือหนอนใช่ไหม หนอนนั่นเองค่ะ มีหลายตัวเลยคุณผู้ชมแล้วมันก็ยังเดินแบบ
คือกินปลา ใช่ปลาปลาทอดคุณ คือเขาบอกเขาเห็นแล้วสะอิดสะเอียนมาก เฮ้ยนี่ปลาทอดแล้วนะ
เขาซื้อปลาทอดมาสองชิ้นหกสิบบาทกลับมาถึงบ้านจะเอามาอุ่นกินให้หนำใจซะหน่อย
หือหนอนเนี่ยยั่วเยี่ยออกมาทีละตัวสองตัวซื้อมาสองชิ้นมีหนอนทั้งสองชิ้นเห็นแล้วอ้วกแทบพุ่ง
ขอโพสต์เตือนคนในกลุ่มจังหวัดภูเก็ตหน่อยก็แล้วกันนะ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยนะคะบอกว่าสาธารณสุขาช่วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้สักนิดนึงนะ
คือแบบนี้มันไม่ไหวอะก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในปลาก่อนทอดทอดไม่สุกหลังทอดปลาไม่สะอาดแบบอะไรก็ไม่รู้
แต่ที่แน่ผู้บริโภคเจอแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ
จะกินอะไรก็ต้องดูให้ดีนะช่วงนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมเยอะมันมีโรคระบาดเยอะ
อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยแล้วก็เวลาไปไหนก็เอาแมสใส่เอาไว้